คุณผู้ชมค่ะถามหน่อยละกันถ้าเกิดว่าเป็นคุณพ่อนะ
หนุ่มที่ดูเราอยู่ตอนนี้ก็ได้ถ้าเป็นคุณพ่อเห็นคลิปลูกสาวแบบนี้
จะทำยังไงดีช่วยพี่เท่งเถิดเทิงตัดสินใจหน่อยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่ชาวเน็ตตาโตลุกเป็นไฟกันเลย
กับความแซ่บแล้วก็สวยเซ็กซี่ของน้องพลอยมงกุฎเพชร
ลูกสาวสุดที่รักของตลกชื่อดังพี่เท่งเถิดเทิงค่ะ
หลายคนบอกว่าถ้าเป็นคุณพ่อนะในมือเนี่ยกำไม้เรียวเตรียมฟาดแล้วนะ
แต่สำหรับพ่อเท่งไม่มีจ้ะบอกด้วยว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เข้าไปทะเลก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำมาสิคะ

จะเจอผู้ชายไม่ดีเหมือนพ่อใช่ไหม

ถ้าไปข้างนอกมันก็เขาไม่เซ็กซี่นะ
แต่อันนั้นเขาชุดว่ายน้ำ

ซึ่งผมมองว่าเป็นปกติมากเลยนะ
แล้วคุณพ่อก็นั่งดูอยู่ด้วย

สาววัยรุ่นหนุ่มวัยรุ่นวัยรุ่นแซวกันอะไรนั้นก็ประมาณนั้น

แต่ดูเหมือนว่าจะมีผู้ช่วยตัดสินใจอีกสองคน
ก็คือพี่หม่ำกับพี่เท่กับพี่โหน่งนั่นเองนะคะโอ้โห